ผมบอกว่านับจากนี้ไปประเทศไทยจะไม่ร้อนแล้ว

เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว
แต่ว่าจะมีที่ไหนฝนตกบ้างติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เมื่อวานนี้ครับเป็นวันสิ้นสุดฤดูร้อนอย่างเป็นทางการคุณผู้ชม
แล้วพอเข้าสู่วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ก็เป็นฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยได้เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ครับ
พัดความชื้นจากทะเลอันดามันเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
และลมชั้นบนเปลี่ยนทิศเป็นลมฝ่ายตะวันออก
ถือว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
มันจะไปสิ้นสุดกลางเดือนตุลาคมเลยนะคุณผู้ชม

อากาศร้อนตอนกลางวันและร้อนจัดบางพื้นที่ครับ
ฝนจะไปตกหนาแน่นช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ใครถือบัตรทองต้องรู้ไว้เลยครับ
โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

ปัจจุบันผู้ใช้สิทธิบัตรทองสามารถจะรักษาโรคหลอดเลือดสมอง

แต่เนื่องจากมีผู้ป่วยบางคนที่ห้ามใช้ยาละลายริ่มเลือด
หรือใช้ขดลวดเข้าไปดึงสิ่งอุดตันในหลอดเลือดออกมาโดยไม่ต้องผ่าตัดครับ

อยู่ในสิทธิประโยชน์บัตรทองด้วยครับ
และเรื่องนี้กำลังเป็นประเด็นถกเถียงในโลกออนไลน์ครับ
เมื่อมีผู้ปกครองโพสต์ถามว่า
บนรองเท้าป้องกันของหายได้อย่างไรบ้าง

เรื่องนี้อาจารย์ออสวิราชัยพุทธวงศ์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ

ต้องไปดูพื้นผิวรองเท้านะว่าเป็นผิวเรียบหรือว่าผิวพลุน
เพราะถ้าผิวเรียบเนี่ยจะง่ายกว่าก็ใช้น้ำยาล้างเล็บ กลุ่มอาซิโตนเช็ดเอาก็ได้ครับ
หรือจะใช้น้ำมันเบนซินอ่อนๆเช็ดก็ได้เหมือนกันหรือเป็นแอลกอฮอล์ก็ได้
แต่ถ้าพื้นผิวพลุนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องมีการขัดพื้นผิวออกไปบ้าง
แต่ทั้งหมดเนี่ยอาจารย์ออสยืนยันว่ามันพอจะลบได้ครับ